คุณผู้ชมคะมาดูประเด็นที่เราชวนคุณผู้ชมคุยนะคะ
แล้วก็ให้คุณผู้ชมร่วมการแสดงความคิดเห็นเข้ามา
เกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงสุนัขเอาไว้เฝ้าบ้าน ครับ
คือมีข่าวบ่อยจริงว่าเวลาเลี้ยงสุนัขที่เป็นพันธุมากเนี่ย
ไปกัดเพื่อนบ้านไปกัดเด็กที่เดินผ่านมาหน้าบ้าน
กัดคนแถวบ้านเนี่ยมันเป็นข่าวบ่อยมาก

แล้วเนี่ยล่าสุดก็มีข่าวที่ชัยภูมินะคะ ที่บ้านเข้า ครับ

เห็นกันทุกวันสนิทกันด้วยนะคะกับบ้านหลังนี้

จนน้องใช่เจ็บสาหัสแล้วพลเมืองดีที่เขาก็อยู่บ้านแถวนั้นเหมือนกัน
พาไปส่งโรงพยาบาลสุดท้ายน้องเสียชีวิตนะคะ
หมาสามตัวเนี่ยเป็นสุนัขพันสุนัขไทยพันทางตัวผู้ตัวหนึ่ง สุนัขไทยพันทางก็พวกเรียบโอ้โหไม่รู้ว่าพันไหนเป็นพัน
อ่าสุนัขไทยพันทางก็พวกเรียบอ่อโหไม่รู้ว่าพันไหนเป็นพันไหน
หนีเข้าไปในพงหญ้าคือดิ้นไปอะคนแถวนั้นต้องมาช่วยอุ้มแล้วพาส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายน้องเขาก็เสียชีวิตอะ เนี่ยค่ะ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอบ้านเข้าจังหวัดชายภูมินะคะ
ครอบครัวของเด็กผู้หญิงวัยสี่ขวบที่เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
รวมถึงญาติญาติเขาก็จัดงานศพที่บ้าน

ทั้งพ่อทั้งแม่ของหนูน้อยวัยสี่ขวบคนนี้ยังทำใจไม่ได้กับเรื่องนี้นะคะ
เจ้าของสุนัขบอกว่าพร้อมรับผิดชอบทุกอย่าง
ทีนี้เราก็เลยทำเป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์
ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพนะคะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นยังไงบ้าง
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานค่ะ
หนูน้อยวัยสี่ขวบคนนี้นะคะ
ปั่นจักรยานอยู่ในซอยบ้านตามปกติ
น้องเขาปั่นอย่างนี้เป็นประจำทุกวันนะคะ วันเกิดเหตุเนี่ย เจ้าของ ครับ
ลืมล่ามโซ่สุนัขเอาไว้เจ้าของบ้านหลังนี้ลืม
สุนัขไทยพันทางตัวผู้หนึ่งตัว ตัวเมีย
เป็นแม่ลูกอ่อนหนึ่งตัวแล้วก็มีพุดเดิ้ลด้วยนะคะ
นั้นเขาออกไปทำธุระนอกบ้านคิดว่าไปแป๊บเดียวไปไม่ไกล
ไม่ต้องล่ามโซ่เอาไว้ดีกว่าไม่ปิดประตูรั้วบ้านด้วย

อยู่บริเวณท้ายซอยค่ะ

มันมาเลยมันเห่าแล้วมันมาเลยทั้งสามตัวเลยค่ะ
สุนัขไทยพันทางตัวผู้ตัวเมียแม่ลูกอ่อน

น้องเขานอนกลิ้งแบบทุรนทุรายแล้วกลิ้งเข้าไปในพงหญ้า

อย่างนี้แล้วคือเด็กตัวเล็กอะ
คือสี่ขวบบางทีสุนัขตัวใหญ่กว่า

โอ้โหแล้วเพื่อนบ้านคือบ้านอยู่ใกล้กันเลยอะค่ะ
ทีนี้มีคนที่อยู่บ้านติดกันเขาได้ยินเสียงเด็กร้อง
เขาก็เลยวิ่งออกมาดูแล้วเห็นภาพว่าสุนัขสามตัวกำลังรุมกัด
เด็กผู้หญิงสี่ขวบอยู่เขาเลยคว้ามีดไปไล่
สุนัขก็วิ่งหนีไปเรียกรถพยาบาลมารับตัวน้องไปรักษานะคะ
แต่สุดท้ายน้องไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
จากเหตุการณ์นี้เราส่งนักข่าวลงพื้นที่ไปเลยค่ะ

ไปที่บ้านของน้องอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชายภูมิ
บ้านน้องอยู่ในซอยที่แยกจากถนนใหญ่ไปนะคะ
คือพอเข้าไปในซอยเนี่ยจะเจอบ้านเจ้าของสุนัขก่อนนะ

ซึ่งห่างจากบ้านน้องไปสามร้อยเมตรเท่านั้นเองค่ะ
ไปถึงที่บ้านของน้องเขาจัดงานศพกันอยู่
ก็มีญาติมีเพื่อนบ้านมากันเยอะเลยนะคะ
มาให้กำลังใจแม่ของน้องก็คือนางสาว

เพราะว่าต้องจัดการเรื่องงานศพของลูกให้ดีที่สุด
คุณแม่บอกว่าเมื่อวานนี้ระหว่างอบรมที่อำเภอเมืองชายภูมิ
ก็คุณแม่โทรศัพท์มาบอกว่า
ลูกสาวสี่ขวบโดนหมากัดนะให้รีบกลับ
ระหว่างทางเธอกำลังไปโรงพยาบาลนะคะ
ไม่ทันถึงโรงพยาบาลคุณภาคภูมิ
โรงพยาบาลโทรมาหาก่อนเลยว่าน้องเสียชีวิตแล้วนะ

พอไปถึงเห็นน้องแล้วเนี่ยคุณแม่บอกว่าโอ้โห
เห็นแผลที่คอข้างซ้ายเนี่ยนะ เวอะหวะเลยอะคุณหมอบอกว่าเสียเลือดมากอะค่ะ ครับ อืม น้องให้คุณหมอว่าเสียเลือดมากมากคือ

ไปถึงโรงพยาบาลคุณหมอปั๊มหัวใจตลอดนะคะ
เพื่อจะยื้อน้องไว้แต่ว่าคือชีพจรไม่ขึ้นเลย
คือไปเห็นคือชาหมดนะ
คือเขาก็ใส่ท่อช่วยหายใจท่อ
ใส่ท่อแล้วก็คือเห็นเห็นเห็นเขี้ยว
เขี้ยว ตรงคอใช่ ตรงคือในในตอนนั้นคือเห็นตรงคอ น้อง
คุณแม่ของน้องนะครับบอกว่าที่ผ่านมาลูกสาวเนี่ย
ก็มักจะเข้าออกบ้านหลังนี้เป็นเรื่องปกตินะ
เพราะเจ้าของบ้านเจ้าของหมาเนี่ย

ที่ผ่านมาสุนัขที่มันดุเนี่ย
เจ้าของสุนัขก็จะล่ามโซ่ไว้ตลอด
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันเกิดเหตุ
สุนัขสามตัวนี้มันหลุดออกมาได้ยังไง

ที่บ้านก็เลี้ยงสุนัขไว้สองตัว

ตอนนี้ก็เสียใจมากนะฮะถามตลอดเวลาว่าทำไมน้องเนี่ย
ถึงจากไปเร็วจังทำไมน้องต้องตายนะครับ
คุณแม่ของน้องยังบอกว่าเมื่อช่วงเช้าเจ้าของสุนัขก็มาที่
งานศพของลูกสาวนะครับมาบอกว่ายืนยันว่าจะขอรับผิดชอบทุกอย่าง
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้ทางฝั่งของคุณแม่
ก็ไม่คิดแจ้งความเอาผิดอะไรกับเจ้าของสุนัขนะครับ

แล้วก็รู้จักกันมานานหลายสิบปี ทำไมทำไมน้องตายเร็วทำไมน้องถึงตายทำไมทำไมอย่างเงี้ยค่ะ คำถามอยู่ตลอด มันเหมือนกับเป็นเป็นคำถามในใจเขาอะค่ะ คือได้ของเล่นมาเพื่อจะวันนี้จะมา
น้องนะแม่วันนี้ วันนี้จะมาเล่น น้องเป็นคนที่รักสัตว์มาก เห็นสัตว์จะรักสัตว์ เห็นแมวกอดแมวจะเลี้ยงแมว
เพราะว่าอยู่บ้านเลี้ยงอยู่บ้านก็เลี้ยงไงค่ะเลี้ยงเลี้ยงสุนัขสองตัว แต่เป็นพันธุ์โกลเด้น
ตัวใหญ่ตัวใหญ่แต่ว่าไม่ดุไงเขาจะกอดจะหอมอะไรอย่างนี้ค่ะ
วันนี้คุณวัชรีดวงใสผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปดูจุดเกิดเหตุด้วยนะครับ
นี่ฮะก็อยู่ห่างจากบ้านของน้องที่เสียชีวิตประมาณสามสิบเมตรนะครับ
ถนนนี่เป็นซอยตันนะฮะยังมีรอยเลือดอยู่ใกล้พงหญ้าอยู่เลยนะครับ
ก็เป็นบริเวณหน้าบ้านของเจ้าของสุนัขพอดีเลยนะครับ
ก็เลยได้เจอกับเจ้าของสุนัขนะครับชื่อว่านายชายศแดงสร้อยนะฮะ
เป็นเจ้าของบ้านหลังเนี้ยเจ้าของสุนัขสามตัวที่ไปกัดน้องจนเสียชีวิตเนี่ย
ก็ได้บอกกับคุณวัชรีนะครับบอกว่าเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็ไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้น
จะมีหมาของตัวเองไปกัดเด็กจนเสียชีวิต
ก็ บอกว่าเด็กก็เหมือนกับครอบครัวของตัวเองเหมือนกัน

แล้วน้องก็จะขี่รถจักรยานมาเล่นกับหลาน

มันก็ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้นะ

จะช่วยเหลือทุกอย่างนะฮะสำหรับครอบครัวของน้องที่ต้องเสียน้องไป

สิ่งที่แท้จริงคือผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแน่นอนนะตัวส่วนตัวเองผมอยากมีลูกมากๆเลย แล้ว มาเกิดกับเด็กเนี่ยผมเป็นคนที่แบบผมเสียใจมากผมก็ เข้าใจว่าเมื่อวานมันเกิดเหตุการณ์ได้ได้ได้ยังไง ก็มีครับมี บางช่องอะไร ธรรมดาแล้วผมก็น้อมรับขอโทษขอโทษ
ไม่ไม่ไม่มี ไม่มีคำแก้ตัวครับมีแต่คำขอโทษ ไม่ใช่ครับ นี่ฮะและนี่ก็คือสุนัข ทั้งหลาย ฟังแค่เสียงก็รู้ว่ามันดุ
โดยเฉพาะตัวแม่ลูกอ่อนเนี่ย โอ้โหฟังเสียงฮะท่านผู้ชมเนี่ย อา
คือทีมข่าวของเราก็ได้เข้าไปดูสุนัขนะฮะเป็นสุนัขแม่ลูกอ่อนตัวหนึ่งตอนนี้ล่ามโซ่ไว้อยู่พร้อมกับลูกอ่อนหนึ่งตัวนะครับ
ส่วนหลังบ้านนี้ฮะนี่เป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวผู้ที่เป็นพันทาง
สุนัขไทยพันทางเนี่ย ท่าทางก็ไม่เบานะ หน้ามันก็ดูเอาเรื่องอะ โอ้โห
มีเจ้าของอยู่นะมันยังมองแบบ ถ้าเจ้าของไม่อยู่นี่ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ
ช่วงเกิดเหตุนะครับทางเจ้าของบ้านเจ้าของสุนัขบอกว่าเขาออกไปซื้อของกันนะ
พี่สาวอีกคนนึงก็ไปรับลูกที่โรงเรียน บ้านก็ไม่ได้ปิดประตูรั้วไว้
ขี่มาไม่เห็นก็คงขี่กลับอย่างเงี้ยครับตอนตอนขากลับมัน ไม่รู้ว่าจนขาจนขาดได้ยังไง ตัวน้องก็เข้าออกบ้านปกติ เข้าออกบ่อยมากด้วยครับต้องบอกว่าบ่อยค่อนข้างบ่อยก็มาเล่นกับหลานหลานผมเป็นผู้หญิงสองคน
คือมันเป็นจังหวะพอดีอะครับ คือพี่สาวผมก็ไปรับหลาน ผมก็ไปซื้อของ
แล้วผมก็ไม่เห็นน้องตอนที่ผมไป เพราะพี่สาวผมก็ไม่เห็น
ว่าเห็นอยู่หน้าบ้านแล้วพอน้องก็ขี่มา คือตอนนั้นไม่มีใครเห็น

แต่พวกผมก็เสียใจแบบ
ครับผมก็ไม่ทราบสาเหตุแท้

ว่าหมาจะกัดกันหรือยังไง

แต่บาง น้องก็มาตลอดนะครับเพราะหมามันก็ต้องจำกลิ่นได้อะไรอย่างนี้
ทีนี้ค่ะนักข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคนที่อยู่บ้านแถวนั้น
เป็นคนเห็นเหตุการณ์เป็นคนอุ้มน้องไปส่งโรงพยาบาล
แล้วก็เป็นคนคว้ามีดมาไล่หมาเนี่ยค่ะ
นายนบพลกุณธนวัฒน์อายุห้าสิบหกปีเป็นเพื่อนบ้านนะคะ
ซึ่งบ้านเนี่ยรั้วติดกับบ้านของเจ้าของสุนัขเลย
แล้วก็เป็นคนเห็นเหตุการณ์เลยเขาเล่าให้ฟังว่า
ช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็นค่ะเขากลับมาจากทำงาน
ก็นอนดูทีวีอยู่ในบ้านแล้วก็ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงร้อง
ตอนแรกไม่ได้คิดอะไรนะเพราะปกติแล้ว
น้องกับพี่ชายเขาเนี่ยจะหยอกล้อกันปั่นจักรยานเล่นกันอยู่ภายในซอยอยู่เป็นประจำ
ซึ่งก็อยู่กันหลังบ้านเนี่ยเขาก็จะได้ยินเสียงเด็กเล่นเด็กร้องกันอยู่บ่อย
แต่ทีนี้ได้ยินเสียงร้องดังเลยน้องผู้หญิงร้องดังเลย
ก็เลยออกมาดูออกมาที่หน้าถนนพอมองไปเนี่ยเห็นเลยว่า
สุนัขสามตัวกำลังรุมขย่ำกัดกระชากที่คอของน้อง
กัดที่หัวแล้วก็กัดที่โหนกแก้ม
นายนพลคนนี้ก็เลยบอกว่าเขาก็ตั้งสตินะ
วิ่งไปคว้ามีดมาแล้วก็ไปขู่สุนัขทั้งสามตัวให้ออกห่างจากตัวเด็ก
สุนัขทั้งสามตัวก็วิ่งหนีวิ่งเข้าไปในบ้านของเขาอะค่ะ

เขาก็เลยวิ่งไปดูอาการเด็กแล้วเห็นเลยว่าแผลชะกันหลายจุดเลยนะคะ
ตะโกนเรียกให้คนแถวนั้นมาช่วยพาน้องส่งโรงพยาบาล
เพราะว่าเห็นเลยว่าน้องดิ้นทุรนทุรายมากจนกลิ้งเข้าไปในกองย่าข้างทางอะค่ะ
ดิ้นแล้วก็กลิ้งไปจนสุดท้ายนิ่งไปเลย แล้วก็ส่งโรงพยาบาลนะคะ
สุดท้ายเนี่ยอย่างที่บอกว่าน้องก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล ดูทีวีอยู่ในบ้าน

วิ่งเอาพานี่เข้าไป ไล่ไล่ไล่ไล่หมานะครับพอหมาพอหมา

เด็กกำลังแบบว่างวนเงียนงวนเงียน

เลือดท่วมตัวเลือดกองกับพื้นเต็มเลย

พยายามจะลุกออกจากพื้นให้ได้แล้วพลิกไปพลิกมาอยู่อย่างนี้
หมดแล้วครับยกแล้วผมก็พยายามเรียกน้องน้องตวงน้องตวงอย่างเงี้ย เรียกเรียกเรียกจน แล้วผมก็ตกใจเรียกผมอยู่บ้านคนเดียวแถวนี้

แถวนี้พอช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วตะโกนดังๆเลยช่วยด้วยช่วยด้วย เสียงน้องเขา ครับร้อง เสียงน้องก็ร้องแล้ว ร้องแง่แง่แง่แง่ จนแบบจะไม่มีลมแล้วครับก็เดินวิ่ง พอถึงพอหมากระจายไปแล้วก็ ได้ยินเสียงหมาหรือเสียงน้อง ร้อง
นี้ก็ รวบตัวเด็กก็เขย่าตัวเด็กเด็กก็พลิกไปพลิกมางนเงียนงนเงียผมก็ทำไม่ถูกเรียกชาวบ้านมาช่วยเลยก็ คือตอนนั้นน้องแน่นิ่งแล้วครับหมดหมด หมด คือคือจากสายตาที่เราดูคือน้องเสียชีวิตตั้งแต่ตรงนั้นอืม นะ ตรงนี้แล้วครับ แน่นิ่งแล้ว เหมือนกับเหมือนกับหมาแย่งแย่งตุ๊กตากันน่ะ สามสี่ตัว ดึงกันน่ะไอ้ตัวนั้นก็ดึงกระชากคอกระชากหัวอะไรเงี้ยไอ้ตัวก็ดึงชากแขนชัก
แล้วก็เขาปกติเขาไม่ได้ปล่อยมาเพ่นพ่านเขาล่ามโซ่อยู่ตลอด แต่เมื่อวานนี้ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน บ้านก็ไม่มีคนอยู่ด้วยประตูก็เปิดทิ้ง
แต่เขาก็ล่ามตลอดแต่เขาไม่ค่อยได้ปล่อยหรอกครับ เนี่ยค่ะ มันทำให้เห็นนะว่า ถ้ารู้ว่ามีสุนัขดุๆอยู่ที่บ้าน
มันต้องดูแลให้ดีและเข้มงวดทุกวัน จะปล่อยไม่ได้ถึงจะอ้างว่าเดินไปแป๊บเดียว ใช่
โซ่ก็ได้ไม่เป็นไรมั้งแป๊บเดียว แต่เปิดประตูทิ้งไว้ด้วยอะไรด้วยเนี่ยค่ะ พอมันเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยอย่างท่านผู้ชมส่งข้อความมาเนี่ยบอกว่ารับผิดชอบทุกอย่าง
ก็เข้าใจว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น

รับผิดชอบยังไงกับความสูญเสียของ

ถึงแม้ว่าคุณแม่ของน้องวัยสี่ขวบที่เสียชีวิต

เป็นเพื่อนบ้านสนิทกันมาก
แต่ก็ต้องคุยกับตำรวจแล้วค่ะว่าเรื่องนี้จะเอาผิดยังไงได้บ้างนะคะ

รองผู้กำกับการสอบสวนหัวหน้างานสอบสวน
ก็คือเจ้าของสุนัขคนเห็นเหตุการณ์
แต่ก็ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
สวนมาก็ทราบแล้วว่าสัตว์นี้เป็นสัตว์มีเจ้าของ ทีนี้สัตว์มีเจ้าของกรณีที่ไปทำร้ายหรือทำให้ผู้อื่นถึงตายเนี่ยก็ต้องไปตรวจสอบอีกว่า มีการเลี้ยงดูหรือมีการควบคุมสัตว์ให้อยู่ ในลักษณะที่เหมาะสมหรือไม่มีการปล่อยปละละเลยหรือมีการกระทำโดยประมาทให้สัตว์นั้นหลุดออกไป ทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตหรือไม่อันนี้
ต้องสอบพยานให้รอบด้าน ถึงจะมาวิเคราะห์พิจารณาอีกทีว่าจะสามารถแจ้งข้อหากับเจ้าของสุนัขได้หรือไม่อีกครั้งหนึ่งครับตอน
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะก็จะต้องเชิญเจ้าของสุนัข
กับแม่ของน้องที่เสียชีวิต

แต่ก็ต้องดูอีกครั้งว่าคุณแม่จะสะดวกให้ข้อมูลหรือเปล่านะคะ
เพราะว่าคุณแม่บอกว่ายังเสียใจมาก
เดี๋ยวสามสิบกันยายนที่จะถึงนี้ค่ะ
ก็จะครบรอบวันเกิดของน้องผู้หญิงคนนี้แล้ว

แต่เบื้องต้นเนี่ยถ้าถามว่าจะดำเนินคดี
กับเจ้าของสุนัขได้ในข้อหาอะไรบ้าง
เรื่องต้นตำรวจบอกว่าก็เป็นลักษณะของข้อหา
ควบคุมสัตว์ดุหรือสัตว์ร้ายปล่อยประละเลยให้สัตว์นั้น

ประการที่อาจจะทำอันตรายแก่บุคคลและทรัพย์สิน
อันนี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน

แต่ถ้ามีหลักฐานเพิ่มเติมว่าประมาทด้วย
ก็อาจจะมีการแจ้งข้อหาเพิ่มนะคะเรื่องของการปล่อยประละเลยสัตว์ดุ